มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นอาชีพเนี่ยคือขายของออนไลน์ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
เขาไปธุระกับเพื่อนปรากฏว่ามีเบอร์แปลกเข้ามา
มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาเธอก็รับโทรศัพท์
ไม่ได้รู้จักกันต้องการที่จะมาจีบ

ปลายสายบอกว่าโชว์อวัยวะเพศให้ดูหน่อย
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็ปรึกษากับเพื่อนว่า
จะทำยังไงดีเพื่อนให้คำปรึกษาบอกว่า
อุบายสิชวนคุยสิ
บอกว่าถ้าพี่จะให้หนูโชว์พี่ต้องโชว์ให้หนูดูก่อน
ปรากฏว่าปลายสายเอาจริงค่ะ
วิดีโอคอลเป็นภาพแบบนี้นะคะ
โชว์เป็นภาพแบบนี้มาเลยค่ะ

เป็นพระพิสุสงฆ์ถามว่าทำไมเกาะ

คุณผู้ชมน่าตกออกตกใจมากเลยนะคะ

นางสาวลี่นามสมมุติตอนนี้ตัดสินใจเดินทาง
แจ้งความกับตำรวจสพเมืองนครปฐม

มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาแล้วชวนคุย

สอบถามมาว่าเป็นใคร
ถามไปว่าเป็นใครโทรมาทำไม

บอกว่าคือพยายามที่จะ

ไม่รับโทรศัพท์นี่ก็พยายามตื้ออยู่นั่นแหละค่ะ
โทรมาโชว์อวัยวะเพศ

ปลายสายเนี่ยก็พยายามท้านะท้าว่า เออน้อง โชว์ซิโชว์อวัยวะเพศซิ
แล้วเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูเธอบอกว่าเธอตกใจมาก
คุณผู้ชมฟังเสียงผู้เสียหายเล่ากันหน่อยค่ะ
แล้วก็มีเบอร์แปลกโทรเข้ามาแล้วก็รับ
แล้วเขาก็บอกว่าชื่ออะไรเราก็ตอบชื่อเขาไป

เขาก็บอกโทรมาจีบให้เข้าไปในเฟซบุ๊กอ่า
เราก็เลยเข้าไปดูว่าเป็นใครแล้วเขาก็อ่า
ทักมาโทรเป็นวีดีโอคอลมาให้เรารับอืมพอเรารับเราก็จะเราอยู่ใน
กับเพื่อนเราก็เลยดูว่าเออเป็นใครโทรมาทำไมมีอะไร
เขาก็บอกโทรมาจีบนะอะไรอย่างเงี้ยพอคุยไปคุยมา
เขาก็บอกว่าให้โชว์หนูก็บอกว่าไม่โชว์ไม่โชว์บอกว่า
ถ้าพี่จะให้หนูโชว์พี่ต้องโชว์ให้หนูดูก่อน แล้วเขาก็แพนกล้องลงมา
เราก็เลยเห็นว่าเอ้ยเขามีผ้าแบบสีเหลืองเหลืองเหมือนแบบ
เป็นพระอะพี่เออหนูก็เลยหันไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ย
เหมือนจะเป็นพระเลยอืมแล้วก็เลยบอกว่าเอาไงดีวะ
ก็เลยกดวางไปเพื่อนก็บอกว่าถ้าเขาโทรมาอีก
ก็ให้บันทึกไว้ไว้เป็นหลักฐานว่าเนี่ย
มีพระโทรมาแล้วแบบทำอนาจารย์แบบนี้กับเรา อืม
ให้วีดีโอคอลมาแล้วให้แคปภาพเหล่านี้
เป็นหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจ
ตอนนี้เธอแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าปลายสายเป็นพระจริงค่ะ
อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลเดินมะปราง
อำเภอเนินมะปลางจังหวัดพิศนุโลก
หลังจากนั้นเธอก็กดวางสายทันทีนะคะ
พระรายนี้ก็โทรมาไม่หยุดไม่หย่อนค่ะ
โทรมาตลอดทั้งคืนเช้าอีกวันก็ยังโทรมา
ซึ่งเธอบอกว่านับรวมก็เป็นสิบสายนะคะ
ส่วนสาเหตุที่มาแจ้งความที่สพเมืองนครปฐม
เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยในชีวิตของตนเอง

ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
และมีการประสานกับตำรวจจังหวัดพิศนุโลก

แล้วก็ผู้สื่อข่าวไปสอบถาม
คนปลายสายผู้ชายคนนี้ปรากฏว่าเป็นพระจริงนะคะ
บวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิศนุโลก
เขาบอกว่าคือเขารู้เท่าไม่ถึงการ
เขาเนี่ยอ่อนต่อโลกเพราะว่ามาบวชได้สามพันศา
ตั้งแต่ชีวิตเกิดมาก็อยู่กับพ่อกับแม่
พอพ่อแม่เสียชีวิตก็ไปทำเป็นเรือประมง
เป็นประมงพอเสร็จประมงปุ๊บก็มาบวช

คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตแค่จีบสาวแค่นี้

ด้วยความที่เป็นพระสงฆ์ด้วยแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวก็คงจะว่ากันไปตามกฎหมายอีกทีหนึ่ง